แต่เช้าวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสำหรับการจัดกิจกรรม
เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสานหบูชาค่ะ
ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดพิธีทำบุญตักบาท
พร้อมปล่อยขบวนรถแห่เทียนพรรษาและไหว้พระเก้าวัดนะคะ
เนื่องในวันอาสานหาบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย
ติดตามจากคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ค่ะ

รายงานสดมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ

ในวันอาสาฬหบูชาเช้านี้เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชน
ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
พุทธศาสนิกชนเหล่าข้าราชการและองค์กรเครือข่ายพระพุทธศาสนา
ร่วมทำบุญตักบาทแด่พระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบ รูป
เมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
บริเวณลานหน้าพระที่นั่งศิวโมกขพิมาร
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เนื่องในวันเข้าพรรษาและอาสานหบูชา
ขณะเดียวกันพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่นะคะ
เน้นนำอาหารเพื่อสุขภาพมาทำบุญ
เพื่อลดภาวะเสี่ยงปัญหาสุขภาพในพระภิกษุสงฆ์ค่ะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
วันนี้รู้สึกอิ่มบุญค่ะที่ได้มาร่วมทำบุญในวันอาสาฬหบูชา

ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
ในปีนี้ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์

เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาค่ะ
และในปีนี้นะคะก็ได้เน้น สาม กิจกรรมหลักค่ะประกอบด้วย
การทำบุญตักบาทแห่เทียนเข้าพรรษา
และการไหว้พระเก้าวัดสืบสิริสวัสดิ์เก้ารัชกาล
เน้นเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน
น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
ประพฤติปฏิบัติสืบทอดพระพุทธศาสนา
และสืบสารประเพณีวัฒนธรรมไทย
แก่เด็กเยาวชนและประชาชนค่ะ
จะเห็นได้ว่าวันนี้เราก็ได้มีการทำบุญ
ฟังเทศฟังธรรมนะคะแล้วก็
ได้มีการใส่บาทพระสงฆ์และในขณะเดียวกัน
ในวันนี้ก็จะมีการไปถวายเทียน
ซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะเราถวายเทียนวัดที่สำคัญ
จะปฏิบัติตัว เข้าวัดนะคะช่วยกันนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย รักษาศีลในช่วงเข้าพรรษานี้ก็ยังดีค่ะ
ภูมิใจที่ว่าเป็นชาวศาสนาพุทธอยากให้คนไทยทุกคนถือศีลห้าเป็นการดีที่สุด
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดพิธีปล่อยขบวนแห่ต้นเทียน
เก้าต้นเทียนนะคะอย่างสวยงามตระการตาและรถไหว้พระเก้าวัดสืบสิริสวัสดิ์เก้าราชการค่ะ
ซึ่งก็จะมีรถบัสที่ให้บริการไหว้พระเก้าวัดนะคะทุก สามสิบ นาทีค่ะ
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
และในช่วงค่ำวันนี้เองนะคะก็จะมีพิธีเวียนเทียนที่วัดปฐุมวนารามนะคะ
คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถไปร่วมเวียนเทียนกันได้ค่ะ
หรือสามารถติดตามบรรยากาศได้ทางไทยรัฐทีวีค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ